และในฐานะประธานคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโก ซึ่งได้ประกาศยกย่อง
ให้คุณกัมพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ ผู้ก่อตั้งโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ
เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ซึ่งในโลกนี้ก็คงมีคนระดับนี้ไม่กี่คนฮะ
เพราะท่านได้ทำคุณอุปการณ์ไว้มากมายกับสังคมไทย
ในแง่ของสื่อสารมวลชนนะครับ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือท่านได้อุทิศ ตัวท่านเอง
ให้กับการส่งเสริมการศึกษานะครับการสร้างโรงเรียน ไทยรัฐวิทยา

นะครับ เพราะฉะนั้นการให้การศึกษาเป็นการให้ที่ไม่มีขีดจำกัด
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัลยูเนสโกที่ให้กับท่าน
ผอ.กัมพลวัชรพลก็ถือว่ามีความเหมาะสม
ผ่านการต่อสู้ฝ่าฟันมามากมาย
ก่อนจะสร้างอาณาจักรไทยรัฐให้พังอาจขึ้นเป็นหนังสือพิมพ์ชั้นนำของประเทศ
แต่ผอ.กัมพลไม่เคยลืมที่จะตอบแทนสังคม
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
เพื่อให้เด็กในพื้นที่ห่างไกลมีโอกาสทางการศึกษา
จนในที่สุดท่านได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลของโลก
โดยยูเนสโกประกาศให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโอกาสครบรอบร้อยปีชาตกาล
ความจริงโครงการของท่านเริ่มในสมัยที่
ขณะนั้นเนี่ยโอกาสในเรื่องของสถานที่การศึกษายังไม่พอนะครับ
เพราะฉะนั้นขณะนั้นการมีโรงเรียนเกิดขึ้นใหม่

ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ประชาชนในชุมชนนั้น
ซึ่งส่วนใหญ่โรงเรียนไทยรัฐก็อยู่ในชุมชนชนบท

โรงเรียนในเมืองกับในชนบทนั้นจะต่างกันมากนะฮะ
เป็นคุณอุปการณ์ที่งดงามและยิ่งใหญ่
ถ้าไม่งั้นจะไม่ได้รับการยกย่องจากองค์การสหประชาชาตินะด้านวัฒนธรรม
ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ได้มีการเสียสละ
แต่สำคัญที่สุดคือวิสัยทัศน์ความความคิด ในก้าวไปข้างหน้า
ของท่านพอกัมพลเนี่ยไม่มีวันตายเลย
พอได้ท่านได้เห็นเล็งเห็นว่า ประเทศจะมีความเจริญก้าวหน้า
ก็ต้องมีประชากรหรือมีประชนหรือเยาวชนที่มีความแก่ง
ทางด้านสมองความรู้แล้วก็สติปัญญาแล้วก็คุณธรรม
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครบรอบร้อยปีชาตการ ผอ.กัมพลวัชรพล
ไทยรัฐได้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีกสิบแห่ง

ด้วยการให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กในชนบท
กำพล กำหนดรู้ กำลัง ใจ แล
พลพิริยะยงยังประโยชน์ให้
วัชระจรัสจิรประดังประดับโลก

ไทยรัฐไทยพิทักษ์พื้นภูมิสยาม